ครับภาพด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือภาพลูกเห็บนะครับที่ตกลงมาเหมือนกับหิมะยังไงอย่างนั้น ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหลายจุดในบริเวณ

ก็เป็นผลมาจากความแปรปวนลักษณะอากาศดังกล่าว
แน่นอนครับตอนนี้ยังคงไว้วางใจไม่ได้ครับ
เพราะว่าจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ปัจจัยตัวสำคัญที่เหนียวนำให้เกิดความแปรปรวนดังกล่าว
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านั้น
ยังคงเคลื่อนที่พาดผ่านเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ก่อนหน้านี้ครับไปเคลื่อนที่พัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
และบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
จึงทำให้เกิดภาพเหตุการณ์อย่างที่เห็นเกิดขึ้น

บริเวณใดก็ตามแต่ที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพาดผ่านเนี่ยนะครับ
ก็จะมีการเหนียวนำเอาความชื้นที่อยู่ในพื้นผิว
ลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศแน่นอนครับ
ความชื้นเหล่านี้นั้นเป็นความชื้นที่มีอุณหภูมิสูง
จึงนำให้ก่อนที่จะเกิดฝนฟ้าขนองอากาศจึงร้อนอบอ้าวนะครับ
หลังจากนั้นความชื้นเหล่านี้ก็จะมีการเหนียวนำขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ
เกาะตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่ากลุ่มก้อนเมฆคิวมูโลนิมบัส

จนยอดเมฆมีอุณหภูมิเย็นจัดครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอากาศเย็นที่อยู่บริเวณยอดเมฆนั้นก็จะถูกปลดปล่อยลงมาสู่พื้นผิวด้านล่างครับ
จึงทำให้ก่อนที่จะมีฝนตกเนี่ยนะครับจะมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลมเย็นเกิดขึ้นใต้ฐานเมฆ
ส่วนบริเวณขอบฐานเมฆอากาศจะร้อนอบอ้าว
เพราะว่าอากาศที่มีความชื้นสูงนั้นยังคงถูกเหนียวนำขึ้นสู่ชั้นบนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
นี่คือความแปรปวนลักษณะอากาศที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ตามมาก็คือฟ้าร้องฟ้าผ่าครับ
รวมไปถึงเหตุการณ์ลูกเห็บที่ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ครับคือพื้นที่ที่ต้องระวังลูกเห็บที่ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในวันสองวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหารศรีสะเกษรวมไปถึงร้อยเอ็ดนะครับ
จากการตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับจากภาพถ่ายดาวเทียมก็
ว่าในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนั้นยังคงถูกปกกลุ่มด้วยกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
อย่างที่เห็นนี่แหละครับกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวนั้นปกกลุ่มในบริเวณที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพาดผ่านนะครับ
มีการแสดงสัญลักษณ์เป็นสีน้ำเงินสีม่วงๆนี่คือกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าคะนองมีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่ถ้าหากเราคำนวณ
ต่อไปในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกนั้น ส่วนใหญ่จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับเน้นๆในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะช่วงสายๆนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ

อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำกันก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
ปัจจัยสำคัญก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
หย่อมความร้อนนั้นยังคงปกกลุ่มบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่องนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากท้องทะเล
ปกคลุมในบริเวณตอนกลางของประเทศ
นอกจากจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้แล้ว
ยังทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าวในช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำ
ดังนั้นภาพรวมทั่วไทยตอนนี้

แล้วก็ร้อนจัดก็คืออุณหภูมิมากกว่า สี่สิบ องศา
เป็นต้นไปในหลายจุดหลายพื้นที่
การใช้ชีวิตรวมไปถึงการรักษาสุขภาพ

อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้งก่อน

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ